ทีนี้ค่ะมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่สุพรรณบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยสลดมากเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุแค่สองขวบ
และสาเหตุของอุบัติเหตุก็คือตัวเงินตัวทองครับ
คือตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้าตัดหน้ารถรถคันหน้าเนี่ยเป็นรถส่งของ
แล้วเขาก็เบรกกระทันหันรถที่ตามมาเป็นรถกระบะ
เบี่ยงหลบทางด้านซ้ายแล้วก็พุ่งไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
จนทำให้เด็กสองขวบเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายบางลี่หนองวันเปรียงที่หมู่สิบสามนะคะ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
สีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือสามเจ็ดหนึ่งแปด
กาญจนบุรีสภาพก็คือด้านหน้ารถชนอัดกับต้นไม้ข้างทาง
รถนี่พังยับเลยนะคะในรถพบศพเด็กผู้ชายค่ะ
อายุแค่สองขวบเองเป็นชาวพม่าคือหัวแตกแล้วก็หน้าเนี่ยมีแผลเต็มไปหมดนะคะ
แล้วมีคนเจ็บสองคนนายสมศักดิ์สุภวัชระโยธินอายุหกสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ส่วนอีกคนนึงคือพ่อของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ
ทงอายุห้าสิบปีเป็นคนงานชาวพม่า
กู้ภัยต้องช่วยเอาเครื่องตัดถ่างช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากรถ
และนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ
บนถนนยังมีรอยของการเบรกอยู่เลย ข้างทางก็มีรอยของการชนที่รถกระบะ
พุ่งชนต้นไม้เนี่ยค่ะ ชิ้นส่วนของรถก็ตกหล่นอยู่บนถนนข้างทางตรงนั้นนะคะ
จากการสำรวจของทีมข่าวของเราข้างทางสองฝั่งถนนนะคะ
เป็นป่ารกร้างก็น่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเงินตัวทองอะ
ครับ ทีมข่าวก็คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
นางสุภาพหมื่นราชเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
กำลังขับรถไปตลาดค่ะเห็นเลยเห็นรถส่งของคันหนึ่ง
กำลังวิ่งมาบนถนน แล้วตามหลังด้วยรถกระบะนะคะ
ครับทีเนี้ยค่ะด้านหน้าของรถส่งของ
อยู่ดีเหมือนกับมีตัวเงินตัวทองวิ่งออกมาจากป่าข้างทาง
แล้วก็ตัดหน้ารถแบบนี้ รถส่งของก็เลยเบรกกระทันหัน
กระบะตามหลังรถส่งของหักด้านซ้ายคือหักหลบแล้วแบบ
พุ่งชนต้นไม้ข้างทางแล้วชนแรงอะ
ถ้าไม่หักหลบมาตรงนี้ก็ ก็ชนท้ายรถส่งของไง
รถส่งของเขาก็ต้องเลือกเอาจะหักหลบหรือว่า
จะพุ่งชนก็เลือกที่จะหักหลบแต่หลบไม่พ้นไปชนต้นไม้
ครับเนี่ยค่ะจากตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้ารถตัวเดียวอะนะ
แล้วก็จุดตรงนี้เนี่ยต้นไม้กับข้างทางห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเองค่ะ
ตัวเงินตัวทองก็วิ่งหลบเข้าป่าไป คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าแถวนี้ตัวเงินตัวทองเยอะค่ะ
เพราะว่าสองข้างทางเป็นป่ารกร้างแล้วก็ชาวบ้านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
อืมตัวเงินตัวทองก็แอบไปกินเป็นประจำไงก็เลยมีตัวเงินตัวทองค่อนข้างเยอะ
เป็นรถส่งของหักหลบก็ไม่รู้ว่าหลบอะไรหลบกลับไปแล้ว
พอผ่านมาก็ชะโงกมาดูเป็นว่าเห็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มาก
มันตัดหน้าแล้วก็รถนะคันก็หักหลบกลับไปตามตามไป
แล้วเกิดอุบัติเหตุก็ไม่ได้จอดดูมากเพราะว่ามันเย็นแล้วก็เลยผ่านไปเลย
ไม่ได้ชนเขาหักหลบแล้วแล้วมันก็วิ่งย้อนกลับเข้าป่าไป
เพราะว่าเขตเนี้ยเขตชุมชนเนี้ยเขาข้างหลังเนี้ยด้าน
ตัวใหญ่มากเลยตัวเงินตัวทองเจอประจำ
ชระโยธินนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายของคนขับรถกระบะนะครับ
โดยบอกว่าเมื่อวานนี้พี่ชายของเขากับคนงานชาวพม่าเนี่ย
คนงานชาวพม่ามากับ ลูกชายก็คือเด็กวัยสองขวบนะครับ
มาจากอำเภอพนมทวน แวะมาเยี่ยม พลตำรวจโท คณนัทที่สภ.ทุ่งคอกนะครับ
แล้วพี่ก็ออกไปซื้ออาหารสัตว์ในตัวอำเภอสองพี่น้อง
ขณะกลับบ้านที่อำเภอพนมทวนคาดว่าพี่ชายน่าจะหักพวงมาลัยหลบตัวเงินตัวทองที่วิ่งตัดหน้านั่นแหละนะครับ
แล้วก็เสียหลักจนเกิดอุบัติเหตุ
เมื่อวานแกก็มาหาตามปกติ พอดีคนงานเนี่ยเขาติดรถมาด้วย
เพื่อที่จะมาซื้ออาหารปลาอาหารหมูเพราะที่บ้านทำอยู่
แกก็โทรศัพท์มาว่า เกิดอุบัติเหตุ
หลบอะไรเนี่ยแล้วทีนี้รถมันมันค่อนข้างจะหนักกับเบรกแล้วปัด ครับ
ความเร็วก็ไม่มากนะเพราะแกอายุมากแล้วขับรถ
ไม่ได้ไม่ใช่คนขับรถเร็วด้วย
อืมคนเจ็บทั้งคู่ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนศพของเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบก็รอญาติ
นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
ทางครอบครัวของคนขับรถบอกว่ายินดีรับผิดชอบ
เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดดูสภาพรถโอ้โหคือ
เลยอะอืม